มันเป็นโอกาสที่น้อยเหลือเกินในการจะออกรางวัลแบบเลขเก้าเยอะแบบนี้

ทุกอย่างมันเป็นบุญธรรมกรรมแต่ง
คนมันจะถูกจะรวยมันก็ช่วยไม่ได้
คือถ้าเกิดว่าไปดูตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ยต้องใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นมาช่วย
มันมีโอกาสเกิด มีโอกาสเกิด
แต่ถ้าคำนวณตามหลักที่คุณบอกเนี่ย โอกาสเกิดแบบนี้สองร้อยสามสิบสองปี

ถูกต้องที่มันจะออกแบบนี้ได้

คุณผู้ชมเอาไปดูเลยเขามีการหลักการคำนวณยังไง
เอาไปฟังคลิปสั้นก่อนแป๊บหนึ่งครับ
อัตราการออกรางวัลเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดโอกาสออกสองร้อยสามสิบสองปี สองร้อย
สามสิบสองปีจะมีสักครั้งหนึ่ง
คนนี้ใครจำหน้าได้ไหมฮะ อาจารย์คุณรณรงค์แก้วเพชรใช่ไหม
โอกาสในการออกรางวัลสองร้อยสามสิบสองปีนะฮะก็แน่นอนนะครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะประธานเครือข่ายลนลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ทนไม่ไหวต้องการความยุติธรรมเหมือนกันโพสต์แบบนี้เลยเนี่ย
อัตราการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ด เป็นอัตราที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
อยากให้มีการตรวจสอบอุปกรณ์การออกรางวัลในวันดังกล่าวด้วย
แล้วก็แฮสแท็กแบบนี้นะฮะเขาก็บอกว่าเออมัน มันไม่น่าเกิดขึ้นได้
ทนายรณรงค์เขาบอกว่ารางวัลที่หนึ่งที่ออกแบบนี้เนี่ย
มันน่าจะออกได้สองร้อยสามสิบสองปีเนี่ยน่าจะมีหนึ่งครั้ง
มาจากการวิเคราะห์ของเพจคณิตศาสตร์ดังที่ชื่อว่าคณิตศาสตร์อย่างที่ควรจะเป็น
เขามีการเขียนวิเคราะห์ตามทฤษฎีความน่าจะเป็นไว้ง่ายแบบนี้
โอกาสที่รางวัลที่หนึ่งจะออกเลขแบบเรียงกันเยอะแบบนี้
มีค่าเท่ากับหนึ่งในล้าน
หรือถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเลขอื่นๆแหละ
ค่ะ คือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมีความน่าจะเป็นในการออกรางวัลเนี่ยก็คือหนึ่งในล้าน
ในล้านเนี่ยก็คือรวมงวดล่าสุดด้วย เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เจ็ด รวมอยู่ด้วยแล้ว ถูกต้อง
ถูกต้องใช่ไหมคะนะฮะแต่ถ้าคำนวณเฉพาะหมายเลขที่มันออกซ้ำกันแบบนี้
เออนะฮะ รางวัลที่หนึ่งมันคือหนึ่งในล้านใช่ไหมแต่ถ้าเอาเฉพาะไอ้ซ้ำกันห้าตัวอย่างเงี้ย
เป็นเลขอะไรก็ได้อาจจะเป็นหนึ่งหมดเลยสี่หมดเลยอะไรก็ได้
ที่มันติดกันห้าตัวเนี่ยมีโอกาสเท่ากับเก้าในห้าหมื่นหรือมีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เออสิบแปด
ในหนึ่งแสนอ่านะฮะเมื่อเราเอาโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาคำนวณเป็นระยะเวลา
เท่ากับการออกรางวัลทั้งหมดนะฮะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก งวด จะมีโอกาสออกเลขเบิ้ลกัน ห้า ตัวติดเนี่ย หนึ่ง งวด
จึงเป็นที่มาของการคำนวณว่าการออกรางวัลที่หนึ่งเลขเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดจะออกได้ สองร้อยสามสิบสองปีต่อหนึ่งครั้ง
เพราะว่า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก งวดมันเท่ากับ สองร้อยสามสิบสอง ปีนั่นเอง โอ้โหแต่มันเกิดขึ้นแล้วไง มันเกิดขึ้น
อย่างที่บอกว่าถึงแม้มันจะมีความเป็นไปได้ยากแต่มันก็เป็นไปได้เสมอเพียงแค่เสี้ยวเดียวมันก็เกิดขึ้นได้ เออ
แล้วก็เราได้เห็นชมหน้าคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะคะคุณเรืองศักดิ์สิริสงครามอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นนายตรวจรถไฟที่ชุมทางหาดใหญ่ ครับ
เธอไม่รู้ลูกบ่าวบ้านไหน มีไหม มีแฟน หรือยังอะ นับญาติกับดิฉันได้ไหม หกสิบ ล้าน สิริสงคราม ก็เข้าอยู่นะ เออบ้านนั้นแหละ บ้าน นี้แหละไม่น่าจะมีนะเออนามสกุลอะไร นะคะ สุภัสราสิริสงคราม